ข่าวแรกค่ะเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญนะคะ
เรื่องแรกของหนุ่มนิชคุณเลยค่ะ

มาแสดงนำนะคะประกบคู่กันกับสาวแพชยานิดค่ะ
นับว่าเป็นหนังสยองขวัญแนวระทึกเรื่องแรกของหนุ่มคุณเขาเลยนะคะ

ทุ่มทุนค่าตัวให้นิชคุณเนี่ยแปดหลักเลยทีเดียวนะคะ

เห็นว่าปี สองพันยี่สิบ ถึงจะได้ดูกันค่ะ

กองนี้โหดมากคือรับรองเลย เข้มข้นเข้มข้นมากๆค่ะ เรียกเข้มเรียกเข้มข้นสิ เข้มข้นเข้มข้น

จะแบบตื่นเต้นแบบต้องลุ้นไปตลอดเวลา